คุณผู้ชมฮะล่าสุดในช่วงเช้าวันนี้
ฮอมาแล้วนะฮะ ฮอมาแล้วเตรียมการแล้วนะครับดังนั้นเดี๋ยวจะขึ้นดับไฟป่าที่เขาทั้งสามลูกคุณใช่
ใช่ค่ะคือตอนแรกเนี่ยมีกำหนดเดิมคือบ่ายโมงใช่ไหมคะจะบิน ขึ้นโปรยน้ำ เออฮะ
แต่เห็นว่าพอมาถึงช่วงสายไม่รู้ว่าจะมีการเลื่อนกำหนดการมาให้เร็วขึ้นหรือเปล่านะคะ
ดังนั้นสถานการณ์ณเวลานี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เราไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณอภิวัฒน์สุยางนาเอ่อสุเอ่ออภิวัฒน์สุยานางนะคะ ครับ

ปฏิบัติการการดับไฟป่าที่เขาแหลมจังหวัดนครนายก
เจ้าหน้าที่ยังคงปฏิบัติการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยณขณะนี้คุณผู้ชมจะเห็นภาพที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ของปภและทบนะครับ
บินมาสนับสนุนภารกิจในการดับไฟป่าที่กำลังลุกไหม้อยู่บริเวณภูเขาด้านหลังนี้นะครับ
โดยณขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เตรียมเฮลิคอปเตอร์ขึ้นมาบิน
จะไป สูบน้ำที่แก้มลิงวัดพระฉายนะครับ
โดยสูบน้ำเสร็จแล้วจะนำไปโปรยใส่เพลิงที่กำลังลุกไหม้อยู่
ตอนนี้นะครับเฮลิคอปเตอร์ของทบก็ได้บินไปก่อนแล้วนะครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งลำนะฮะเป็นของเฮลิคอปเตอร์จากปพนะครับ
ที่กำลังจะขึ้นไปในอีกสักครู่นี้นะครับเหตุการณ์เพลิงไหม้ต้องบอกว่า
เป็นเหตุการณ์ที่ปรากฏมาเมื่อเมื่อคืนวันนี้นะฮะที่มีลักษณะเพลิงไหม้ภูเขาคล้ายกับทะเลเพลิง
แต่ต้องบอกว่าณขณะนี้ล่าสุดบริเวณเพลิงไหม้เขาแหลมได้สงบลงแล้วนะครับ
แต่ว่าไฟยังคงลามมาที่เขาตะแบกซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ข้างกัน
โดยเพลิงยังคงลุกไหม้ลุกลามอย่างต่อเนื่องณขณะนี้ยังคงมีเสียงปะทุ
โดยไม่มีท่าทีว่าจะสงบลงเมื่อไหร่นะครับโดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมเฮลิคอปเตอร์จำนวนสองลำ
ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี้นะครับเข้ามาสนับสนุนภารกิจในการที่จะช่วยระงับเพลิง
คุณผู้ชมอยากจะให้ดูบริเวณด้านหลังภูเขานี้นะครับจะเห็นว่ามีเปลวไฟที่อยู่ด้านบนภูเขา
และก็มีกลุ่มควันฟุ้งกระจายไปทั่วพื้นที่นะครับจากการสอบถามเจ้าหน้าที่เนี่ยเล่าว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมานะ
แล้วก็ไม่มีฝนนะครับจากนั้นเนี่ยฟ้าผ่าได้ที่ผ่าลงมาที่เขาชะพลู
ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วซึ่งในวันที่ยี่สิบแปด
เพลิงได้ไหม้ทั้งคืนแต่ว่าไม่สามารถเข้าไประงับเหตุได้นะครับ
เพราะว่าพื้นที่เขาเนี่ยสูงแล้วก็อันตรายเจ้าหน้าที่ทำได้เพียง
ทำแนวป้องกันไฟไม่ให้ลุกลามเข้าพื้นที่ด้านล่างนะครับส่วนพื้นที่ที่กระทบกับ
บ้านเรือน และประชาชนนะฮะก็ได้ป้องกันไว้หมดแล้ว
ต่อมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าได้ดับไฟเองจนเหลืออ่า
ไฟได้ดับเองจนเหลือเพียงกลุ่มควันเล็กๆนะครับเจ้าหน้าที่ได้ใช้โดรนบินสำรวจ
คิดว่าไฟน่าจะไม่ลุกลามแล้วและประเมินสถานการณ์
แต่ว่าจู่เนี่ยเกิด ลมกระโชกแรงนะครับ
ทำให้เพลิงเนี่ยโหมเข้ามาที่เขาแหลมทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้
ตามภาพที่ปรากฏในสื่อเมื่อคืนนี้เปรียบเสมือนทะเลเพลิงนะครับ
แต่ว่าต้องบอกว่าณขณะนี้บริเวณเขาแหลม
ตามภาพที่ปรากฏในสื่อเนี่ยเพลิงได้สงบลงแล้ว
แต่ว่าไฟได้ลุกลามเข้ามาที่เขาตะแบกซึ่งเป็นเขาที่ต่อจากเขาแหลม
แล้วก็ไฟกำลังลุกไหม้เกิดเสียงปะทุอย่างต่อเนื่องณขณะนี้นะฮะ
วันนี้เวลาสิบนาฬิกานะครับทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
เข้ามาช่วยระงับเหตุเพลิงไหม้

หากเฮลิคอปเตอร์เข้ามาระงับเหตุ
ว่าจะดับไฟลงได้อย่างสนิท
จากประสบการณ์ที่เคย ดับไฟมาเมื่อสามปีที่แล้ว
สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดในขณะนี้
นะครับพบว่ากลุ่มควันจำนวนมากแล้วก็กลิ่นเหม็น
อาจจะกระทบกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณเขาพระ
และพื้นที่ใกล้เคียงด้านหลังรวมไปถึงสถานที่ราชการคือโรงเรียนนายร้อย
ซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามจะไม่ให้ไฟลุกลามมาด้านล่าง
เพราะว่าหากลุกลามมาจะเป็นพื้นที่ที่มีทุ่งย่า
และอาจส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินของข้าราชการได้ครับ
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับ
ที่บริเวณลานสนามของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ
ซึ่ง เห็นอยู่ที่บริเวณภูเขาอันนี้เรียกว่าเขาตะแบกนะครับ
เพลิงกำลังปะทุแล้วก็ลุกไหม้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวนี้สักครู่เนี่ยเฮลิคอปเตอร์ของทบได้ไปสูบน้ำ
แล้วก็จะนำมาโปรยดับไฟอยู่ที่บริเวณเขาลูกนี้นะฮะ
ซึ่งจากการประเมินสถานการณ์ของเจ้าหน้าที่แล้วบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยสามารถควบคุมเพลิงได้อยู่ในอยู่ในระดับที่ควบคุมเพลิงได้นะฮะ
ไม่น่าจะ น่ากังวลมากนัก
ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้สนับสนุนวันนี้มีถึงสองลำ
เพราะฉะนั้นแล้วคาดว่าเพลิงเนี่ยจะสงบได้ภายในวันนี้เลยครับ
ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของปอพนะครับ
เพื่อที่จะบินขึ้นไปยัง แก้มลิงเขาพระฉาย
เพื่อทำการสูบน้ำแล้วก็นำไปโปรยดับเพลิงนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้นะฮะลำที่สองก็ได้ทำการบินขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวในสักครู่เราจะเห็นภาพบรรยากาศที่เจ้าหน้าที่
ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์มาบินโปรยน้ำดับเพลิงกันนะฮะ
ตอนนี้ลำที่สองก็ได้บินขึ้นไปแล้วนะครับคุณผู้ชม
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นณขณะนี้
คุณผู้ชมอยากให้ชมกันที่บริเวณด้านบนภูเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะเห็นว่ามีกลุ่มเพลิงแล้วก็กลุ่มควันเนี่ย
กำลังลุกไหม้เป็นระยะระยะเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวทางเฮลิคอปเตอร์ก็จะ นำมา นำน้ำ มาดับ ไฟบนภูเขานี้นะครับ
คุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เกาะติดภารกิจนี้กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
สามารถติดตามภารกิจกันได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีครับ
อภิวัฒน์สุยานางข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ